เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงค่ำที่โคราช
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะก็เกิดขึ้นมาสองสามวันแล้วล่ะ
แต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันโอ้โหรถตู้คันนี้ทำไมหัวร้อนจังเลย
เจ้าของคลิปภาพกล้องหน้ารถนะคะบอกว่าเขาก็ขับรถไปบนท้องถนน
เขาพยายามที่จะแซงรถบรรทุกแต่ว่ารถตู้ที่ตามมาเนี่ยโอ้โหบีบแตร่ใส่เขา
เขาก็จะหลบซ้ายให้แต่รถตู้ไม่ยอมแซงซ้ายก่อนมาปาดหน้าจอด
แล้วลงมาต่อว่าเขาเลยอะค่ะไปดูเหตุการณ์นะคะ
ครับครับ โอเคโอเค ถ้ามึงอยากเจอ แล้วจะรู้

ผมนี่นะครับ ยอมรับครับ

ไปแจ้งความโรงพักเลยครับ ไป

นี่ค่ะทำไมต้องหัวร้อนแบบนี้
แล้วก็พูดท้าทายให้ไปแจ้งความที่โรงพัก
ผู้เสียหายเขาก็ทำจริงค่ะ
ทำตามที่พี่รถตู้ท้าค่ะ

แล้วก็ตามคลิปภาพก็เห็นทะเบียนรถพี่รถตู้แบบชัดเจนเลยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอสูงเนิน
จังหวัดนครราชศรีมาสองทุ่มครึ่ง
วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมค่ะ
เนี่ยมันก็จะมีคลิปนี้แล้วก็มีข้อความด้วย
ข้อความก็มีลักษณะที่ว่ามีการบอกทะเบียนรถของรถตู้คันนี้นะคะ

พยายามจะอดทนอดใจไว้

เจ้าของคลิปภาพจากกล้องหน้ารถเขาอดทนแล้วก็อดกลั้นไม่ไปตอบโต้อะไร

ทีมข่าวของเราได้คุยกับเจ้าของคลิปค่ะ
นายบุญน้อยเสนานิมิตรอายุสี่สิบ
เขามีอาชีพขับรถแท็กซี่นะคะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งยี่สิบแปดมกราคม
ที่อำเภอสูงเนินนครราชศรีมา
เขากับครอบครัวกำลังขับรถจากกรุงเทพไปทำธุระที่หนองคาย
พอมาถึงอำเภอสูงเนินรถของเขาอยู่เลนขวาสุด
ที่อยู่เลนขวาก็เพื่อจะแซงรถสิบล้อ
จังหวะนั้นรถตู้ขับตามหลังมาเปิดไฟสูงใส่สองครั้ง
เขาก็เลยเปิดไฟเลี้ยวซ้ายกะว่าจะหลบทางให้รถตู้
ไม่ทันได้หลบรถตู้แซงซ้ายเลยมาปาดหน้าเลย
แล้วก็ขับเหมือนพยายามจะแตะเบรกแตะเบรกให้รถไปชนท้ายเขาอะ
สุดท้ายนะคะพี่บุญน้อยบอกว่าก็เปิดไฟ
ก็จะแซงรถตู้ไปก็ปล่อยไปไม่อยากจะมีปัญหา
แต่รถตู้ไม่ยอมเบียดเบียดเบียดแล้วก็มาปาดหน้า
แล้วก็ลงมาหาเรื่องท้าทายอย่างในคลิป
พี่บุญน้อยบอกว่าเหตุการณ์ตอนนั้นก็ไม่คิดนะ
ว่าจะถูกทำร้ายร่างกายอะไรคิดแค่ว่าเขาอาจจะลงมาคุย
ลงมาถามก็พยายามตั้งสติไม่ตอบโต้
ไม่อยากให้เหตุการณ์มันบานปลายไปมากกว่านี้ค่ะ เรื่องนี้ละแต่ผมเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บแต่พี่เขาก็แซงผมไปอยู่ข้างหน้าเลย แล้วก็เบรกให้ผมชน หนึ่งครั้งแล้วผมก็เปิดไฟ เพื่อที่จะให้พี่เขาขอทางขอทางพี่เขา ผมก็ชะลอรถ แล้วก็พี่เขาก็เบรกอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้ผมชนท้ายรถเขา แต่คนในรถบอกว่า
ไม่ต้องมีเรื่องมีราวกันเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายโดยปลอดภัย
ก็เลยผมกะว่าจะแซงเข้าไปก็เลยเปิดไฟเลี้ยวซ้าย
เพื่อที่จะแซงซ้าย แต่พี่เขาไม่ให้ผมแซง
เขาก็ตบไฟซ้ายเข้ามาเรื่อยเรื่อยเรื่อยเพื่อที่จะบีบให้ผมไปอยู่ข้างทาง
เมื่อไปถึงข้างทางเสร็จก็ตามในคลิปเลยครับ
พี่เขาก็เปิดรถมาผมก็เปิดกระจกลง

คือเหตุการณ์นี้มันมีทั้งคลิปภาพจากกล้องหน้ารถของผู้เสียหาย
แล้วก็คนที่อยู่ในรถกับพี่สูงเนินเนี่ยเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
มันจะเห็นจังหวะที่คนขับรถตู้ลงมาแล้วก็มาอยู่ที่ด้านข้างรถ
เขาแบบเอากำปั้นทุบเข้าใส่หน้าพี่สูงเนินเลยนะ
ทุบใส่หน้าเลยนะคะคือ
พี่บุญน้อยขออภัยพูดชื่อผิดพี่บุญน้อยนะคะ
เนี่ยค่ะที่สพสูงเนินไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่าเนี่ยเขาเจ็บนะคะเพราะว่าโดนกำปั้นทุบเข้าที่หน้าแบบนี้
ส่วนรถตู้ทะเบียนอะไรฮนกฮูกยยักษ์เจ็ดเก้าแปดแปดกรุงเทพค่ะ
นี่ค่ะแจ้งความตามที่พี่ท้าทายเอาไว้เรียบร้อยนะคะ
คือทางพี่บุญน้อยบอกว่าผมก็ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล
เพราะเจ็บอะกำปั้นมันโดนเข้าหน้าคือที่ปากพี่เขาก็มีแผล
ก็ไปรักษาอาการบาดเจ็บดังนั้นคนขับรถตู้ก็จะต้องมาชดใช้ด้วยนะคะ
คือเขาไปแจ้งความที่โรงพักแต่ไม่เจอ
เพราะว่าบอกว่าให้ไปรอที่โรงพักได้เลย
ถึงเวลาไม่เจอนะฮะยังตามตัวอยู่นะครับ